คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างค่ะ

ไปชนเข้ากับรถกระบะบริเวณทางข้ามรถไฟค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีสามศพ
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะคะ
เหตุเกิดขณะที่รถกระบะคันนี้กำลังจะขับรถไปทำบุญ
เขาคาดการณ์ว่าคนขับไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟ
ขณะข้ามทางรถไฟก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น

ในประเทศไทยนะคะระมัดระวังนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้หลายครั้ง
จนกระทั่งครั้งล่าสุดเกิดที่ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
คือตำรวจสภตาคลีเขาก็เข้าไปตรวจสอบเหตุเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
รถไฟไปชนกับรถกระบะในพื้นที่บ้านหนองพังพวยหมู่สี่ตำบลหัวหวาย
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณทางข้ามรางรถไฟจากบ้านหนองพังพวยมุ่งหน้าบ้านเขาภูคาค่ะ
เป็นทางลักผ่านไม่มีไม้กั้นไม่มีสัญญาณเตือนติดเอาไว้
ไปพบกับรถไฟขาล่องนะคะสายขาล่องขบวนที่สองหนึ่งสองตะพานหินกรุงเทพจอดอยู่
ห่างไปสักประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็ไปพบรถกระบะนิสสันสีบรอนซ์เนี่ยอยู่ในสภาพพังยับเยินหมดเลยค่ะ
มีผู้บาดเจ็บสี่คนอาการสาหัสนะคะ
ต่อมาทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็มีสามศพก็คือนาง บุษราพรพรุงจิตอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เป็นคนขับรถกระบะนะคะแล้วก็นางชวีวันกลิ่นบุญ
และเด็กชายธนดลพดุงจิตอายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
ส่วนนางนฤมลพดุงจิตอายุ หกสิบ ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตาคลี
ตำรวจสอบสวนนายกำจัด ปาลพิบาลนะคะเป็นพนักงานขับรถไฟ
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถไฟออกมาจากสถานีรถไฟหัวหวาย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะซึ่งขับมาจากบ้านดอนคา
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ขับข้ามทางรถไฟเพื่อจะไปทำบุญที่วัดเขาภูคา
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
คนขับรถไฟเปิดบูดเตือนเสียงดังสนั่นค่ะ
แต่คาดว่านางบุษราพรคนขับรถกระบะไม่ได้ยินเสียงหวูด
ซึ่งถูกรถไฟพุ่งเข้าชนด้านซ้ายของรถอย่างจัง
จนกระเด็นตกลงไปข้างทางทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ